ดูคลิปนี้แล้วก็จะมีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมนะฮะ
เพราะว่ามีเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปี
ถูกรุ่นพี่ผู้หญิงเนี่ยโอ้โหทั้งรุมทำร้าย รุมกระทืบ ใช่
คุณผู้ชมฮะขออภัยคือกระทืบใส่หน้าใส่หน้าเลยนะฮะ
และก่อนหน้านั้นเธอถูกรุ่นพี่ผู้ชาย
มอมยาเสพติดและข่มขืนด้วยให้ดูคลิปสักนิดหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยขอเล่าไปด้วยแล้วกันนะฮะไม่ปล่อยเสียงทั้งหมดนะฮะ

เหตุการณ์นี้เด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ย
ถูกกลุ่มรุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้หญิงเห็นไหมฮะ
คือมีหลายคนนะทั้งผู้หญิงคนนี้

เนี่ยทั้งมาตบทั้งมาด่าทั้งอะไรอย่างนี้นะครับ
อยู่ในห้องห้องนี้ทีนี้ฮะคลิปนี้เนี่ย
ผู้เป็นพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามรู้ทนไม่ไหวฮะ
พาลูกสาววัยสิบสามขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอด
เพื่อให้พาเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่
ที่ทำร้ายร่างกายเธอนะครับแล้วก็สืบสาวราวเรื่อง
มันมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ถูกรุ่นพี่ผู้ชาย
อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยทั้งมอมยาแล้วก็ข่มขืนอีกด้วยนะครับ
ทีนี้ทางเพจสายไหมต้องรอดพาเข้าแจ้งความนะฮะ เด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ย
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่ามันเกิดขึ้นวันพระสบดีที่หกตุลาคมแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือไปนั่งเล่นบ้านรุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะขออภัย
ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายในซอยพระยาสุเรนสามสิบนั่นคือวันเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น ในวันนั้น หก ตุลาคมมีเพื่อนและรุ่นพี่ทั้งชายและหญิง
เจ็ดคนตอนนั้นมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง
รู้จักแหละแล้วก็มาคุยด้วยชักชวนให้เสพยาอีคุณ
แต่ทีนี้เด็กหญิงวัยสิบสามไม่ยอมก็ถูกหวานล้อมฮะ
น้องก็ยังไม่ยอมอยู่ถูกนายไอซ์เนี่ยบังคับคือยัดใส่ปากเลย
จนตัวของน้องวัยสิบสามรู้สึกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แล้วก็สุดท้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ใส่ในน้ำให้กินแล้วก็ข่มขืนอีกครั้ง
มาอีกวันหนึ่งก็ถูกกระทำมิดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
กระทั่งช่วงเย็นวันเสาร์นะฮะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนหลังเดิม
กลับถูกเพื่อนรุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้หญิงกลุ่มเมื่อกี้คุณที่เห็นในคลิปเนี่ย

คือจริงเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเหมือนหลอกมาคุณ
หลอกให้มาที่ห้องนี้บอกว่ามานั่งเล่นกัน
ตัวของเด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ยก็ก็ไปก็ไปแต่ปรากฏสักพักหนึ่งเนี่ย
มีการพูดมีการด่ามีการตบมีการกระทืบเธอ
แล้วก็สองสามคนที่อยู่ในห้องก็ทั้งรุมด่าแล้วก็รุมตบเธอ
ประเด็นสำคัญก็คือรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงนะฮะที่ชื่อบีนะฮะ
เขาคงหึงหวงหึงหวงนายไอซ์ครับ
เพราะว่านายไอซ์เคยเป็นแฟนเก่าของนางสาวบี
หลังจากนั้นนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
พาเด็กหญิงวัยสิบสามผู้เสียหายพร้อมพ่อ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนมีนบุรีนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอมยา
นายไอซ์เป็นคนมอมยา

ที่ถูกกลุ่มรุ่นพี่ผู้หญิงทำร้ายร่างกาย ใช่
ล่าสุดวันนี้ทีมสายไหมต้องรอด
พาเด็กหญิงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิพล
นายเอกพบเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้มีการทำร้ายร่างกาย
มีการใช้ยาเสพติดในการมอมเด็ก

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหากระทำชำราว
อายุไม่เกินสิบห้าปีกับนายไอซ์
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับบุคคล

ก็คือพวกรุ่นพี่ผู้หญิงทั้งหลายทั้งแหล่
ส่วนคนอื่นก็อาจจะต้องโดนด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีการชักชวนน้องไปให้ถูกล่วงละเมิดด้วยนะครับ
อกจากนี้ที่สำคัญคือประสานพมเลยฮะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้มาดูแลเรื่องที่พักอาศัยให้น้องด้วย
เนื่องจากน้องอาศัยอยู่กับยายพ่อแม่เลิกกัน
และอีกอย่างมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวพยายามติดต่อสอบถามไปยังเนี่ย

เออนะฮะจริงก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกัน

ขอโทษสิ่งที่ทำไปรู้ว่ามันรุนแรงฮะ
แต่ทีนี้มันขอโทษอย่างเดียวไม่ได้แล้ว

ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ตำรวจดำเนินคดีต่อหลังจากนี้ด้วย